เชิดคือผู้ที่ถ่ายทอดเรื่องราวความสนุกสนาน
ซึ่งผู้เชิดจะมีลีลาการเชิดเฉพาะตัว
อยู่ที่ว่าเป็นการเชิดตัวละครใด
เช่นการเชิดหนังใหญ่ตัวยักษ์
ก็จะต้องมีลีลาท่าเต้นของยักษ์
หรือเมื่อต้องเชิดหนังใหญ่ท่าลิง
ก็จะต้องมีลีลาการเต้นในท่าลิง
โดยผู้เชิดจะมีการเชิดทั้งหน้าจอ
และการเชิดแบบหลังจอ
ส่วนการแต่งกายของผู้เชิด
ก็มีการพัฒนาปรับเปลี่ยน
เพื่อให้สอดคล้องสวยงามในแต่ละยุคสมัย
แต่ยังนิยมนุ่งโจงกระเบน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน